ช่วงนี้ยังมีพรกฉุกเฉินอยู่นะคะแล้วก็เรื่องของโควิด สิบเก้า ก็ยังคงมีผู้ติดเชื้อนะ
ใช่ ค่ะ อืม อาจจะ จำนวนมากบ้างน้อยบ้างสลับกันไปเนี่ยแต่ก็อย่าลืมว่าเรายังคงต้องช่วยกัน
ถูกต้อง และการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินนี่ก็อาจจะทำให้เกิดการติดโรคเพิ่มนะคะ
เหมือนกรณีนี้ที่จังหวัดชนบุรีเนี่ยตำรวจต้องบุกไปทลายแก๊งวัยรุ่น
เขาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินค่ะสวมชุดนักเรียนชุดนอนจัดปาร์ตี้วันเกิดแล้วมั่วยากัน

ทีนี้ตำรวจก็เลยมาค่ะเรียกก็มานะ
ตำรวจสพห้วยใหญ่จังหวัดชนบุรีนำกำลังบุกไปตรวจสอบรีสอร์ทนะคะ
ในพื้นที่ตะบนห้วยใหญ่อำเภอบางละมุง
ไม่กลัวเกรงกฎหมายอะไรเลยในคลิปนะคะกลุ่มวัยรุ่นแต่งกายด้วยชุดนักเรียนบ้าง
นอนบ้างแล้วก็เปิดเพลงเต้นกันเมามัน
จากการไปตรวจสอบพบรถยนต์จำนวนมากเรียงรายกันหน้าห้องพัก
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่ห้องพัก
ไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปบันทึกภาพนะคะ
ไปอีกหนึ่งชั่วโมงเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดออกมาค่ะ
รวมแล้วเนี่ยเป็นผู้ชายสิบสี่คนผู้หญิงสิบหกคนเยาวชนอีกสองคน
พันตำรวจโทพิชิตวัฒโนรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรห้วยใหญ่บอกว่า
การจับกลุ่มได้รับการร้องเรียนมาจากประชาชน
ว่าห้องพักนี้เนี่ยมันจัดปาร์ตี้เสียงดังนะคะ

และพบว่ามีกลุ่มวัยรุ่นรวมตัวกันจริง
ตรวจค้นก็พบยาเสพติดเคตามีนชนิดผงขาว
ใส่ถุงรูดซิปจำนวนสี่ห่อและยังมีน้ำกระท่อมอีกสองขวดด้วยค่ะ
ฟังเสียงของทางรองผู้กำกับสภ.ห้วยใหญ่ที่นำกำลังไปจับค่ะ รวมแล้วก็ สามสิบคนประมาณสามสิบคน ดำเนินคดียังไงต่อครับเบื้องต้นจะทำยังไงต่อครับ ก็ในเบื้องต้นก็ร่วมกันมั่วสุมนะร่วมกันฝ่าร่วมกันฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินนะครับ ในเรื่องของห้ามห้ามชุมนุมกันนะในลักษณะมีการแพร่เชื้อ ครับ เขายอมรับ มาจากไหนครับกลุ่มกลุ่มนี้ครับ ก็มาทั่ว
มามีเป็นชวนกันมางานวันเกิดที่สอบถามเบื้องต้น เบื้องต้นทางกลุ่มวัยรุ่นสารภาพนะคะว่าเสพยาเสพติดทุกคนเลยค่ะ
ก็ควบคุมตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีนะคะ